ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
หลายคนที่อยู่ทางตอนบนของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูของภาคเหนือภาคอีสาน
ก็คงจะได้เห็นภาพทะเลหมอกสวยแบบนี้กันไปบ้าง

ประกอบกับมีอากาศร้อนชื้นในบ้านเราก็เลยก่อเป็นเมฆฝนแบบนี้
บางพื้นที่ถ้าเมฆหนาอร่อยก็ตกหนักลงมานะคะ

รสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ทำให้เราได้เจอกับฝนมากขึ้นนะคะ
ดังนั้นก็ตามใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต้องวางแผนที่ดี
รวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมการรับมือกับฝนที่จะตกลงมาด้วยนะคะ
คาดการณ์เพื่อการเกษตรจนถึงวันที่สามกรกฎาคม สามสิงหาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานนั้นต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ
พื้นที่รุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
กันเกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อ
ควรที่จะผูกยึดค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงป้องกันโค้นล้มด้วย
และจุดที่มีฝนบนทะเลนั้นคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
แนะนำเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะ
ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและคลื่นสูงขึ้นโดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะ
จะเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อรานะคะจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะแนะนำว่าเรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งไปอีกสักวันถึงสองวันนะคะ
นี้อากาศจะค่อนข้างแปรปรวนและเป็นช่วงส่งท้ายปลายเดือนแล้วเดี๋ยวสักหน่อยเดือนหน้าฝนน่าจะเยอะขึ้นกว่านี้
ดังนั้นค่ะเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรง
และตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
วันนี้ขอไปชมวิวสวยกันก่อนค่ะ